รถที่จอดติดไฟแดงอยู่หลายคันมาก

คุณผู้ชมเห็นภาพนี้อาจจะตกใจสงสัยว่าโอ้โหถึงขั้นเจ้าหน้าที่ต้องไปทุบกระจกรถคันนี้เลยเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรออันนี้คือจังหวะที่ไหลไปชนไปชนเรื่อยๆ
เรียกให้หยุดก็ไม่หยุดเอามือไปทุบกระจกฝั่งคนขับเขาก็ไม่หยุดเห็นไหมล้อมันยังหมุนเรื่อยๆอะคือชนแล้วยังไปต่อไปต่อไปต่อแบบนี้ค่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องถึงขั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
คือโอ้โหพยายามจะควบคุมคนขับรถคันนี้คือทุบกระจกเลยอะต้องล้อมและทุบกระจกรถ คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ารถเก๋งสีขาวคันนี้จะเลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงเลี้ยวไม่พ้นไปชนรถตู้โรงพยาบาลแล้วจอดนิ่งอยู่สิบห้านาทีแต่พอตำรวจมารถเก๋งสีขาวคันนี้เหยียบคันเร่งพุ่งไปชนรถที่จอดติดไฟแดงอยู่และเจ้าหน้าที่ก็มาระงับเหตุตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
มีรถที่ได้รับความเสียหายหกคันนะคะรวมรถเก๋งสีขาวคันที่ก่อเหตุด้วย มีคนเจ็บหนึ่งคน ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้ค่ะ เขายังงงงมึนๆนะคะ เขาบอกว่าขับรถออกมาจากบ้านมุ่งหน้าจะไปตลาดในตัวเมืองพัทลุงพอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่รู้ตัวเลยว่าสวนเลนไปชนรถคนอื่นได้ยังไงมารู้สึก
ตัวอีกทีได้ยินเสียงดังโครมโครม ผมไม่ได้ยินนะไม่รู้เลยเลยมันมองไม่ทุกกันเลย ใช่ครับ ผมก็ยอมรับว่าผมไม่รู้สึกตัวนะครับ ไม่ได้ยินตุ่มตุ่มนั่นเลยไม่หลดผมก็แค่ ไม่รู้ทึกตัวเลยนะ อืมอืม
ไม่รู้ตัวเลยว่ากับส่วนส่วนเล่นมานะ
นี่นะคะนายธรรมนูลคือคนที่ขับรถเก๋งสีขาวที่เกิดเหตุ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงพลตำรวจตรีตานิตรามดิตก็บอกว่า
ไม่พบแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยค่ะคุณผู้ชมแต่เมื่อ สองสาม ปีก่อนเคยประสบอุบัติเหตุทางถนนศีรษะกระแทกพื้นแล้วก็มีอาการทางสมองคล้ายกับโรคลมชัก
ตอนที่ตำรวจนำตัวเขาออกจากรถนะคะเขายังอยู่ในอาการชักเกร็ง ตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลนะคะรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลพัทลุง ภรรยาของนายธรรมนูญคนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคือสามีเนี่ยจะมีอาการชักเกร็งเดือนละ สองสาม ครั้งได้ที่ผ่านมาพบแพทย์อย่างต่อเนื่องสาเหตุที่อาการกำเริบ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะสามีขี่รถจักรยานยนต์เสียหลักไปพุ่งชนเสารั้วลวดหนามศีรษะกระแทกกับของแข็งบาดเจ็บที่สมองซ้ำอีก
โอ้โหตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวรอให้นายธรรมนูลรักษาตัวก่อน
ออกจากโรงพยาบาลพอจะสอบปากคำได้ก่อน
ก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดี
เพราะนี่มันก็เข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย

ถ้าไม่นับรวมรถเก๋งคันสีขาวของผู้ก่อเหตุก็ห้าคัน
ทีนี้ก็ต้องดูทางบริษัทประกันภัยรถยนต์
ว่าจะครอบคลุมอะไรขนาดไหนในการรับผิดชอบ
แต่คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราไปเจอเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กนี้แสดงตัวว่าเป็นลูกชายของนายธรรมนูล
คนขับรถเก๋งสีขาวคันที่ก่อเหตุ
แล้วลูกชายยังอายุไม่เยอะนะคะอายุสิบกว่าค่ะ
ลูกชายโพสต์ข้อความค่ะคุณผู้ชม
ในคอมเมนต์ของสพเมืองพัทธลุงอะนะคะ
บอกว่าขอโทษและเสียใจแทนพ่อเกี่ยวกับอุบัติเหตุนี้
ขอโทษทุกคน ก็ที่โรงพยาบาลนะพ่อบอกว่าพ่อวูบ
ไม่รู้สึกอะไรเลยก็เลยคิดว่าน่าจะวูบ
แล้วเผลอเหยียบคันเร่งค้างเอาไว้หรือเปล่า
คนก็ ก็ขอบคุณลูกล่ะค่ะที่ยังอายุน้อยเนอะ
มาขอโทษแทนคุณพ่อก็เข้าใจว่า
อุบัติเหตุมันไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะ
แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคือป่วยจริงเป็นโรคลมชัก
แล้วมีอาการเกิดขึ้นเดือนละสองสามครั้งแบบนี้ค่ะ
การขับรถเนี่ยมันก็อันตรายมากด้วยนะคะ
นี่เป็นหนึ่งในโรคที่ทางกรมการขนส่งทางบกเขา